ค่อยจะมีข่าวคราวกับสาวสักเท่าไหร่นัก

หนุ่มเจมส์ไปขายขนมจีบสาวเฟย์พรปวีเข้าให้แล้ว
บอกว่าเป็นเพียงแค่คนรู้จักกันแบบผิวเผินเท่านั้น
มีโอกาสเจอกันบ้างตามงานไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัวนะคะ
พร้อมกับหนุ่มเจมส์จิเขาได้ออกมาอัปเดตผลงานเพลงในแดนปลาดิบ

หลังมีคนตาดีพบพระเอกหนุ่มวิกพระรามสี่เจมส์จิรายุ
กับนักร้องสาวเฟย์พรปวี
เมื่อครั้งบินลัดฟ้าไปประเทศญี่ปุ่น
จนทำเอาหลายคนคิดว่าทั้งคู่แอบกิ๊กกักกันอยู่หรือเปล่า
พระเอกหนุ่มหน้าใสออกมาปฏิเสธ
พร้อมยืนยันว่าข่าวลืมไม่เป็นความจริง
กับนักร้องสาวแค่รู้จักกันแบบผิวเผินเท่านั้น
ซึ่งเจ้าตัวก็งงกับประเด็นที่คนเมาส์
แต่ก็ไม่ซีเรียสหากคนจะมองแบบนั้น
เพราะทั้งคู่บริสุทธิ์ใจค่ะ ไม่ไม่ได้มีหรอกครับใช่ใช่ก็ได้ผมก็ได้มีโอกาสได้อ่านข่าวแล้วเหมือนกันครับก็ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับใช่ผมไปญี่ปุ่นก็ไปทำงานซะส่วนใหญ่เคยเคยเคยเจอกันที่งาน
งานหนึ่งครับก็ไปถ่ายหนังสือแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันนะก็พูดคุยกันนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปอะไรกันครับก็งงนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ปกติครับผม ข่าวก็เลยบอกว่าแรงว่าเราเอ้ยเราเดินหน้าจีบไปเลย อุ้ยก็ไม่ไม่มีหรอกครับ นอกจากนี้เจมส์จิยังเผยถึงผลงานเพลง
ที่ประเทศญี่ปุ่นว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้
เจ้าตัวจะต้องบินลัดฟ้าไปแดนประดิบ

ก่อนจะเดบิวต์และปล่อยให้แฟนๆได้ฟังกันราวเดือนเมษายนค่ะ

เพลงภาษาญี่ปุ่นครับเพื่อให้คนญี่ปุ่นได้ฟังครับ
กุมภาเนี่ยครับวันที่สิบเนี่ยครับ

จำวันไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวกลับมา